ว่ากันด้วยเรื่องราวของบ่อนครับไปที่สมุทรปราการกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ถ้าจำกันได้ช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงกว่าๆครับ
ก็ไปตรวจหลังจากที่มีคนแจ้งมาว่าตรงจุดนี้เหมือนมีการเปิดบ่อนนะ
ภาพตอนที่ไปตรวจค้นครับไม่ยอมเปิดก็ต้องงัด
พองัดเปิดประตูไปโอ้โหแอร์เย็นเฉียบเลย

มีแต่พวกชิปมีแต่อุปกรณ์เล่นพนันไฮโล
คือเสือมังกรอะไรทุกอย่างมีหมด

ปิดทึบสามห้องประตูกระจกติดฟิล์มดำด้วยนะฮะค่ะ
แล้วก็ล็อกกุญแจจากข้างในอ้าวไม่เจอคนเจอแต่ของกลาง
ก็ตรวจยึดเอาไว้แล้วก็ต้องตรวจสอบต่อ
ลงบันทึกประจำวันแล้วก็จะขยายผลครับ

ในวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่จุดที่เป็นบ่อนอีกครั้งที่มีคนร้องเรียนนี่แหละ
เราพยายามจะขอกล้องวงจรปิดจากเจ้าของตลาดครับ
เสียดายฮะ คือเจ้าของเจ้าตัวเขาไม่สะดวกอะ
เขาบอกเขาอยู่ต่างจังหวัดแต่ให้ข้อมูลได้เบื้องต้น
บอกว่ามีคนมาขอเช่าทำเป็นสำนักงานออฟฟิศ
ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วโดยที่เขาไม่รู้มาก่อน
ว่านี่เปิดเป็นบ่อนอ้าวก็ตอนมาคุยกันบอก
ขอเปิดเป็นสำนักงานออฟฟิศนี่ ที่ไหนได้มาเปิดเป็นบ่อน
จะรู้จากข่าวนี่แหละแล้วเดี๋ยวจะยกเลิกสัญญาเลยทันทีนะครับ
จากนั้นเราไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งในตลาด
เกี่ยวกับเรื่องบ่อนนี่แหละเธอบอกว่าอ๋อบ่อนนี้เปิดมาได้สักสองสามวันแล้ว
ที่ตำรวจลงมาตรวจเนี่ยสงสัยเคลียร์กันไม่ลงตัวมั้ง
ใครอะป้า ก็น่าจะเป็นเจ้าของกับนักข่าวประจำจังหวัดสมุทรปราการ อา ๆ
คนหนึ่งหรือเปล่าล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้าพูดออกมาอย่างนี้นี่สะดุ้งเลยนะคะ
ลองฟังฮะที่พี่ติไปถามครับ
แล้วพอเขามาเรียกเงินแล้วเจ้าของบ่อนให้ไหม เขาก็ให้นะ แต่ถ้าให้ไม่ถูกใจเขาก็เป็นเรื่องไง ให้ไม่ถูกใจเขาเป็นเรื่องเขาเรียกไปเท่าไหร่แม่แม่พอรู้ไหม เขาก็คงให้กันเป็นล้านอยู่หรอก ให้เป็นล้าน นะป้าบอกนะฮะ เอาแต่ต้องตรวจสอบครับ ฮะ โอ้ เหรอคะ? อา
พ่อค้าผักในตลาดครับเราก็ไปคุยมาด้วยครับ
บอกว่าขายผักมาห้าปีไม่รู้มาก่อนว่ามีบ่อนนะเนี่ย
เพิ่งมารู้ตอนที่ตำรวจลงเมื่อวานลงตรวจอะเนี่ยครับคุณลุงประเสริฐ
ปกติไม่รู้ว่าคนที่มาตลาดเนี่ยเป็นชาวบ้านที่มาซื้อของ
หรือว่านักพนันกันแน่ครับก็แยกออกยากเหมือนกัน

รองผู้การจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าเบื้องต้นเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบเรื่องบ่อนในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ
ให้รายงานผลขีดเส้นตายเจ็ดวันต้องรู้เรื่อง
นี่คือเหตุการณ์ความคืบหน้าจากการตรวจบ่อนเมื่อวานนี้
แล้วไม่เจอคนเจอแต่ของกลาง
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นมีคลิปเสียงยาวประมาณสักสี่นาทีเสร็จ
ครับเขาบอกว่าเป็นคลิปของชายปริศนาโทรมาหา
ทนายคลายทุกข์ท่านนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์
บอกชื่อนามสกุลด้วยนะครับแล้วบอกตำแหน่งในสภาธนายความด้วย
แล้วอ้างว่าเป็นพี่ชายเจ้าของบ่อนของเฮียเหลียง
อันนี้อีกจุดหนึ่งแล้วนะ ไม่ใช่บ่อนย่านบางแก้วแล้วนะอืม ค่ะๆ
อีกจุดหนึ่งนะฮะที่โทรมาเพื่อจะขอเคลียร์

เนื่องจากเขาบอกว่าทนายเดชาไปร้องเรียนจนบ่อนถูกปิด

เคลียร์หน่อยได้ไหมเปิดบ่อนหน่อย

เขาไม่ได้เป็นคนร้องเรียนยืนยัน๑๐๐
ถ้าไม่พอเอาไปล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าไม่ใช่ผม

ผมอยากจะคุยกับเดชาว่ามันมีอะไรจะคุยกันได้กันไหมตรงนี้
เราในฐานะเราเป็นทนายด้วยกันนี่แหละเออเป็นกรรมการสภาทนายความอยู่เนี่ยแหละ
เหรอ อยู่ในด้านของการกีฬา

มีอะไรช่วยกันได้กันไหมเดชา

ว่าคือที่ผ่านมามีคนร้องเรียนผ่านตัวของทนายเดชาเอง

ที่มีคนร้องเรียนว่าเต็มไปด้วยบ่อนและอิทธิพลมาเฟียครับ
มีบ่อนที่ได้ตั๋วแล้ว ยี่สิบ บ่อน
เดี๋ยวนะคะคุณคิงคะแป๊บนึงอ่านผิดป่ะคะ
ทนายบอกแบบนี้ แล้ววันนี้วิดีโอคอลคุยผมก็แอบฟังอยู่ใกล้ ยี่สิบบ่อนเหรอคะ
กับจอที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์ โอ้โหเป็นสิบบ่อน ค่ะ
เงินหมุนแต่ละวันหลักสิบกว่าล้านนะฮะ
อ้าวยี่สิบบ่อนที่ได้ตั๋วมีราคาตั้งแต่ สามแสน ถึง หนึ่งล้านบาท
ต่อบ่อนนะ อะแล้วกี่บ่อนนะคูณเข้าไปครับ ค่ะ
เท่าที่ทราบบ่อนย่านตลาดย่านหนำแดงบางพลี
เห็นว่าตรงนั้นคือพื้นที่รับผิดชอบสพบางแก้วเหรอครับเนี่ย
แล้วก็มีซอยบางปู หกสิบเก้าทับสาม ซอยบางปู หกสิบเก้า โรงพักบางปู
สภ.สำโรงเหนืออันนี้ก็เป็นข้อมูลเบาะแส
ทนายเดชาเขาก็ให้ข้อมูลมาก็คงต้องตรวจสอบต่อแล้วครับ
ส่วนตัวเนี่ยทนายเดชาบอกว่าก็ไม่คิดนะว่าจะมีทนายโทรมาเคลียร์เรื่องเปิดบ่อน
ดังนั้นอยากให้นายกสภาทนายความแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และส่วนตัวเชื่อว่าบ่อนในสมุทรปราการ
ผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งคุณผู้ชมนี่คือใหญ่สุดของตำรวจแล้วนะ
ทนายเดชาบอกว่าผบตรเองก็อาจจะไม่สามารถจัดการได้ครับ
ประเด็นกำลังร้อนเลยไม่ได้ปิดท้ายจุ๊กรูให้ฮะ
ปกติก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาใช่ไหมอันนี้นักข่าวก็แซวด้วยนะครับทีม งานแซวมานะ ค่ะ
เราได้เจอกับนายนัทอายุหกสิบห้าปีครับ
นายนัทพัชรสุวรรณสิริกรรมการสภาทนายความ ทนายคนที่โทรหาทนายเดชา
พอไปถึงเจ้าตัวบอกว่าตัวเองรู้จักกับเฮียเหลียง
ที่เป็นเจ้าของบ่อนจริงก็นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
แล้วก็ยอมรับตั้งใจจะเคลียร์ให้เฮียเหลียง
ตอนนี้ก็กังวลที่ตัวเองเนี่ยเป็นทนายความแต่ว่าเหมือนกับจะไปช่วยเหลือคนที่ทำผิดกฎหมาย
แต่เขายืนยันนะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบ่อนเฮียเหลียงนะ
จะรู้ว่าเฮียเหลียงเปิดบ่อนก็ตอนที่โทรมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเฮียเหลียงเนี่ยจ่ายเงินให้กับใครบ้างถึงเปิดบ่อนได้

ก็ถามว่ากังวลไหมกังวลเมื่อกี้ยังคุยกับครอบครัวว่า
ก็บอก คุณไม่น่าไปยุ่งทำไมนึกว่าคุณไม่เคยมายุ่งเกี่ยวนี้นะ
เรื่องการพนันคุณคุณจะเล่นกอล์ฟอย่างเดียวแล้ว

แล้วคุณไปช่วยลักษณะคือ ไปไปไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีทำไม
โอเคยอมยอมรับตรงนี้แต่ด้วยความเข้าใจว่าเฮ้ยมันของ
เขาคุยกันได้มันจบอยู่ตรงนั้นอันนี้คืออันนี้ผม